มาดูกันบ้างดีกว่านะคะวันหยุดสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายบ้านเขาออกกันไปเที่ยวกันแต่อย่างบ้านพ่อลูกอ่อนกันเนี่ยอยู่ติดบ้านกระเตงลูกกันอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะไม่ได้ไปไหนจะมีครอบครัวไหนบ้าง
ลูกพ่อป๊อกเป็นสายไหนเพราะว่าลงทุนกำกับท่าจัดวางลูกด้วย ตัวเอง เลย เออ เอา ไปต่อกันที่อีกหนึ่งพ่อเหอะไม่แพ้ใครค่ะพ่อเจมส์เรืองศักดิ์นั่นเองนะคะโอดชมลูกสาว สายแฟร์ สาย แฟชั่น เออ
โตวันโตคืนนะจ๊ะก็น่ารักน่าเอ็นดูสุดเลย
ถึงขนาดที่คุณพ่อบอกชัดเจนเลยว่าป้าป๋าไม่ยอมให้ใครมาจีบ
รอไว้อายุยี่สิบเมื่อไหร่ก่อนละกันค่อยมีแฟนนะคะ
ปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งพ่อค่ะคุณพ่อหมาดเลย
คุณพ่อหนุ่มสอนรามนั่นเองนะคะเผยภาพน้องวีจิ
ช่วงสงกรานที่ผ่านมาไม่ไปไหนเลยคลุกอยู่กับลูกนี่แหละค่ะ
ก็น้องก็เพิ่งลืมตาดูโลกมาได้อาทิตย์กว่าเท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่าออร่าความเป็นซุปตาตัวจิ๋วก็พุ่งอยู่นะ
หลายคนบอกอุ้ยปากนิดจมูกหน่อยน่ารักน่าเอ็นดูจริงเชียวนะคะ
ก็น่ารักทุกบ้านเลยนะดีเหมือนกันนะแบบนี้
คุณพ่อจะได้ไม่ต้องไปสายปาร์ตี้อยู่ที่บ้านกันให้หมดเลย